ก็เพื่อความโปร่งใส

สำนักงานอายการสูงสุดครับได้มีคำสั่ง
ย้ายอัยการบอยจากสำนักงานภาคเก้า
มายังสำนักคดีค้ามนุษย์ที่กรุงเทพครับ
โดยเมื่อวานนี้นายประยุทธ์เพชรคุณ

รับหนังสือจาก ดรธนกฤษจิตอารีรัตน์

ในคลิปที่นักโทษแป้งเขาอัดออกมานะ

มีอายการเรียกรับผลประโยชน์เป็นเงินห้าแสนบาท

สำนักสำนักอัยการ ไม่ได้นิ่งนอนใจกับเรื่องนี้ครับ
สั่งการให้อธิบดีอัยการภาคเก้า
ตรวจสอบข้อได้จริงเป็นการเร่งด่วนแล้ว

เริ่มตั้งแต่กรณีที่อายการบอยเนี่ยนะคะคุณผู้ชม
สำนักงานอายการสูงสุดเขาก็มอบหมาย
ให้มีการเรียกตรวจสอบสำนวนคดีของแป้งนาโน
ตั้งแต่ ยี่สิบแปด พฤศจิกาแล้วนะ
แล้วเมื่อวานนี้สำนักงานอายการสูงสุด
นี่ไงมีคำสั่งย้ายออกมา
ย้ายมาสำนักงานอายการการค้ามนุษย์
ที่ย้ายมาเนี่ยไม่ได้แปลว่า

เพื่อการตรวจสอบให้มันเป็นไปอย่างโปร่งใส
นี่ย้ายจากภาคเก้ามาประจำอยู่ที่สำนักงานอัยการคดีค้ามนุษย์ที่
ราชการแจ้งวัฒนะที่กรุงเทพนี่แหละนะคะ
แล้วก็จดหมายร้องเรียนของนักโทษแป้งคุณผู้ชม
ในข้อเจ็ดนี่ที่เขียนด้วยลายมือนี่นะ
อ้างถึงอายการคนหนึ่งซึ่งตำแหน่งเนี่ยสูงกว่าอายการบอยอีกนะ
เรียกรับผลประโยชน์ ห้าแสนบา ท เรื่อง นี้ก็ต้องตรวจสอบข้อเท็จจริงเช่นกัน โอ้โ ฮ
แต่ว่าจะมีคำสั่งย้ายเช่นเดียวกับอายการบอยหรือไม่นั้นเนี่ย
ฟังโฆษกสำนักงานอัยการสูงสุดกันเลยครับ
วนการ ซึ่งตรงนี้งานโฆษกแถลงแน่นอนรอกระบวนการก่อนเพราะเพิ่งมาทราบจากที่ท่านมายื่นวันนี้ แล้วก็มีข่าวจากสื่อมวลชนที่เราทราบ
ยังไกลเกินไปที่จะพูดตรงนั้นครับ ยังไกลเกินไปที่จะพูดตรงนั้นนี่ท่านประยุทธ์ท่านบอก
อย่างไรก็ตามครับโฆษกอัยการสูงสุดชี้แจงถึงคดีนักโทษแป้งว่า
คือก็ชี้แจงนะคะบอกว่าเสียแป้งเป็นโจทยื่นฟ้องตำรวจแปดนาย
พลเรือนหนึ่งนายคดีนี้ก็คือคดีรีดทรัพย์แล้วก็กักขังหน่วงเดี่ยว
คดีนี้เนี่ยนะพนักงานอายการมีความเห็นสั่งฟ้องร่วมทั้งหมด สิบ ข้อหา
อันนี้สั่งฟ้องไปตั้งแต่ สิบสาม กันยาแล้วก็นัดผู้ต้องหาทั้งหมดมาฟ้องเนี่ย
วันที่ ยี่สิบสอง ธันวานี้นะคุณผู้ชมเดี๋ยวรอตามกัน
ซึ่งก็เป็นคดีที่อายการดำเนินการตามขั้นตอนทั้งหมดไม่ได้ละเว้น
แล้วเรื่องนี้ค่ะคุณผู้ชมจริงเมื่อวานที่เราตามกันเนี่ย
เราจะเห็นดรธนกฤษเนี่ยเดินสายนะไปประสานหมดเลย
เพราะว่าจากจดหมายของแป้งนาโนตที่ยื่นผ่านญาติยื่นผ่านทนาย
เพื่อที่จะไปถึงนายกถูกไหมแล้วหลังจากนั้นเนี่ยนะคะ
ดรธนกฤษก็เดินสายประสานทั้งอะไรเมื่อวานสำนักงานอายการสูงสุด
ประสานกับกระทรวงยุติธรรมประสานกับสำนักงานตำรวจแห่งชาติ
เพื่อที่จะบอกว่านี่ไงหลังจากนี้คือประสานให้หมดแล้วนะ
แล้ว แป้งนาโนดคุณจะมอบตัวยังคุณจะมาสู้คดีหรือยังหลังจากนี้นะคะ
ก็ไม่ใช่มีแค่ข้อกล่าวหา๕แสนเป่าคดีมี๕๐๐๐๐คือแป้งยังปืนคืนหรอ
เออนั่นแหละแบบนี้เลยอันนี้แหละครับคุณผู้ชมครับคดีนี้เป็นคดีเก่าย้อนไปสองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ดฮะ
เสียแป้งเนี่ยถูกตำรวจจับคดีปืนนะครับเป็นปืนจุด
สามแปด อ๋อ โอ้แสดงว่าคดีนี้ก่อนคดีที่ไปทะเลาะวิวาทในในผับอีกนะ

ก่อนพูดเลยเนี่ยเสียแป้งเขียนในจดหมายร้องเรียนว่ามีตำรวจสองนายระบุชื่อคือ
พันธุ์ตำรวจโทศิรักษ์บุญยกแล้วก็ดาบตำรวจชายาชูศรีเพชร
ร่วมกันเรียกรับเงินจากเสียแป้งห้าหมื่นบาทเพื่อแลกกับการคืนปืนและจะไม่ดำเนินคดีด้วย
ล่าสุดล่าสุดดาบชายาหรือว่าดาบแจ้ต้องฟังเขานะเขาเครียดมากนะนะครับ
ออกมาเปิดเผยข้อมูลอีกด้านและเรียกร้องความเป็นธรรมให้กับตัวเอง
หลังจากทราบว่ามีชื่อของเขาเนี่ยนะนะครับอยู่ในจดหมายร้องเรียนของเสียแป้ง
ว่ามีพฤติการเรียกเงิน ห้าหมื่น บาทเพื่อแลกกับปืนเขาตกใจ
ตกใจแล้วไม่คิดว่าเสียแป้งเนี่ยจะทำกับเขาก็คือเอาชื่อเขาไปโยงกับการร้องเรียน
ซึ่งมันไม่มีมูลความจริง ยืนยันว่าเขาและพันตำรวจโทศิรักษ์หรือว่ารองบอลเนี่ย
ปัจจุบันไปดำรงตำแหน่งรองผู้กำกับการสืบสวนสพควนขนุนเนี่ย
ไม่เคยเรียกรับเงินไม่เคยเรียกรับเงินนะครับ
ที่จะเป็นค่าไถ่ปืนอะไรเนี่ยไม่มีฮะไม่มี
นี่แหละครับที่ผ่านมาเนี่ยเขากับรองบอลเนี่ยนะก็คือดาบชายากับรองบอลเนี่ย
ไม่เคยจับเสียแป้งซะด้วยซ้ำแต่ถ้าจะเคยจับก็เคยจับพักพวกของเสียแป้ง
เมื่อก่อนพี่เป็นเป็นลูกน้องของรองบอลด้วยไง ตอนอยู่ชุดสืบอะอยู่ชุดยาเสพติดอะ ครับ ครับ ตอนนั้นรองบอลเคยไปจับเสียแป้งอะไรเกี่ยวกับอาวุธปืนไหมคะ ไม่เคยจับครับ ถือว่าเสี่ยแป้งมีอิทธิพลไหมตอนนั้นก่อนที่จะเข้าคุก ก็ พอได้ นิสัยดี ไม่เคยด่าแม่ใคร พี่ ก็ไม่รู้ว่าน้องก็ต้องการอะไรกันแน่พี่ก็ไม่รู้เหมือนกันยังงงอยู่เลยเนี่ยไม่ในความ รู้สึก

นี่แหละครับคุณผู้ชม ดาบชัยยาเนี่ยดาบตำรวจชัยยาเนี่ยนะนะยืนยันบอกว่า
ไม่ได้มีความแค้นหรือขัดแย้งอะไรเลยกับเสียแป้งเนี่ย
ไม่เข้าใจว่าทำไมเสียแป้งเนี่ยถึงต้องเอาชื่อเขาไปเกี่ยวข้องนี่ น้ำตาคลอเลยแล้วคุณผู้ชมพี่เบิร์ตบอกว่าเขาเครียด การแฉของเสียแป้ง น้ำตาคลอเลย
ชายาเนี่ยถูกสั่งย้าย ย้ายจากพัทลุง พัทลุงไปสตูล ด้วยเหตุผลที่ว่าเนี่ยรู้จักกับเสียแป้งไง ก็เลยย้ายเลย
ก็เป็นเรื่องที่รู้สึกว่ามันไม่เป็นธรรมแต่ก็ทำอะไรไม่ได้นะ
ข้าราชการอะ ขณะนี้ได้ลาออกจากราชการแล้วทำไมลาล่ะนะลาออกจากราชการแล้ว
ตั้งแต่วันหนึ่งตุลาคมที่ผ่านมาเพราะเครียดมาก
เครียดมากถึงขั้นเป็นโรคซึมเศร้า
คุณผู้ชมดอมน้ำแข็งดาบชายาบอกว่า
ช่วงที่ผมเครียดจัดที่สุดผมเคยเอาปืนจ่อหัวตัวเองมาแล้วสองครั้งนะ
ผมถูกกดดันกดดันคือผมถูกบีบให้ออกอะบีบให้ออก
แล้วชีวิตผมอะชีวิตทั้งชีวิตอะแต่ก็พอเอาปืนเจาะหัว
นึกถึงหน้าหลานขึ้นมาได้ก็เลยเปลี่ยนใจ
แต่ตอนนี้ท่านลาออกจากราชการแล้วนี่คือการเปิดใจนะครับ
ของดาบตำรวจชัยยาครับ
โอ้โห คุณผู้ชมทนายของแป้งนาโนดอะ เขายังเชื่อบางอย่างอยู่นะ อ่า ครับ
ว่าพอออกมา อี พี หนึ่ง อี พี สอง อีพี สาม แล้วอะมันจะมีอีกเออ

จะมีอีกถามคุณผู้ชม ในมุมคุณผู้ชมคุณผู้ชมคิดว่าจะมีคลิป อี พี อื่น ๆ ออกมาอีกไหม

ได้ใช่ไหมคลิปสองกับสามเนี่ยฉากหลังเหมือนกัน

คุณผู้ชมทนายเขาเชื่อว่าเดี๋ยวจะมีออกมาอีก

สิ่งที่แป้งต้องการสื่อสารด้วยความอัดอั้นตันใจ
มันยังไม่ครบเจ็ดข้อพี่จำได้ป่ะในจดหมาย
จดหมายที่แป้งเขาเขียนมา
อันนี้ค่อยปล่อยออกมาค่อยปล่อยออกมา

ซึ่งว่าที่ร้อยตรีชัชวานบำรุงวงนะคะ
ทนายเสียแป้งในกลุ่มทนายใจดีเปิดใจกับทีมข่าว

เป็นการแบบระบายความอัดอั้นตันใจค่ะ

พอฟังคลิปแล้วเนี่ยทนายก็เลยคิดว่า

ยังไม่ได้พูดยังไม่ได้ขยายความเนื้อหาในหนังสือข้อร้องเรียน

ข้อสามเนี่ยเรื่องตำรวจบางนายปฏิบัติหน้าที่โดยไม่ชอบ
เรียกรับเงินกับยักยอกทรัพย์อันนี้อันนี้ข้อ
สามนะส่วนข้อเจ็ดที่บอกว่าอายการระดับสูงเรียกรับเงินห้าแสน
พอไม่จ่ายก็เลยโดนฟ้องดำเนินคดี
ก็เลยคิดว่าเดี๋ยวก่อนคลิปต่อไป
แป้งนาโนตน่าจะพูดเกี่ยวกับเนื้อหาในหนังสือร้องเรียน
ข้อนี้อันนี้คือมุมของทนายนะ
แล้วพอถามว่าแป้งนาโนตจะมอบตัวไหม
ทนายบอกว่าเชื่อว่าแป้งมีความตั้งใจจะมอบตัว
จะเข้าสู่กระบวนการยุติธรรมแน่นอน
เพราะว่าในข้อความสุดท้ายของหนังสือร้องเรียน
ที่เขียนเนี่ยนะแป้งเขียนชัดเจนว่า
ทวงความยุติธรรมให้กับกระผม
จะกลับเข้าสู่กระบวนการยุติธรรมอีกครั้ง
คือกลับนะกลับแหละแต่กลับเมื่อไหร่ บอกไม่ได้

ตัวทนายเองก็ไม่ได้ติดต่อกับแป้งนาโนตโดยตรง
จะมีคนที่ได้ติดต่อกับแป้งนาโนตโดยตรง
เป็นคนกลางเชื่อมระหว่างแป้งนาโนตกับทนายชัชวานเนี่ย
ทีนึงลองฟังทนายค่ะ
ผมสามารถบอกได้ว่ามีทิศทางที่แนวโน้มนะครับ
ที่เขาจะกลับมามอบตัวนะครับ
จากหนังสือที่เขาได้ร้องเรียนไปนะครับ
แล้วก็มีข้อความลงท้ายว่าจะกลับเข้ามาสู่กระบวนการยุติธรรมอีกครั้ง
ส่วนเงื่อนไขเวลาเนี่ยจะเป็น สามวัน เจ็ดวัน หนึ่งเดือน หนึ่งปี
อะไรก็แล้วแต่อันนั้นก็จะเป็นเงื่อนไขอีกส่วนหนึ่ง

ส่วนเรื่องของว่าคงไม่มีใครหรอกครับ
ที่เป็นผู้ต้องหาหลบหนีจะจะไประบุตัวตนว่าตัวเองอยู่ที่ไหน
มันก็เป็นเรื่องของการที่เขาจะต้องปกปิด
เนี่ยค่ะ และประเด็นที่แป้งนาโนดเขียนจดหมายในเรือนจำ
แล้วก็มีการระบุชื่อตัวเขาแล้วก็กลุ่มทนายใจดีให้มาช่วยตรวจสอบ

ผมก็รู้จักกับเสียแป้งในฐานะที่เป็นทนายช่วยเหลือทางคดี
มันไม่ได้เกี่ยวข้องกับการหลบหนีนะ
เมื่อวานนี้ทนายเขาก็เลยไปที่นี่ไง
ไปที่สถานีตำรวจที่สพทุ่งตำเสาที่สงขลา
คือตอนนี้ทนายชัชวานเนี่ยเขาก็กังวล
กังวลกับความเป็นอยู่ชีวิตตัวเองด้วย
คือเขาไปลงบันทึกประจำวันขอให้ตำรวจคุ้มครอง
เพราะเขาก็เป็นเหมือนคนที่อยู่ฝั่งเสียแป้ง
แล้วเสียแป้งก็ดันไปออกคลิปออกมา
แฉกระบวนการยุติธรรมแล้วก็ พาดพิงไปยังตำรวจด้วย ใช่
เขาเองก็มองว่าหรือชีวิตเขาจะไม่ค่อยปลอดภัยหรือเปล่า
นี่แหละก็เลยไปลงบันทึกประจำวันไว้ก่อน

เมื่อวานมีชาวบ้านมาให้กำลังใจทนายใน

คือคลิปแต่ละคลิปที่ออกมาสามคลิปอะ

แฉเกี่ยวกับภาคส่วนต่าง
แล้วตอนนี้มีคนพูดแล้วนะ

เฮ้ยคือแป้งอาจจะไม่ได้โดนวิสามันหรอก
เพราะว่าคือทุกสังคมก็จับตา
แต่การที่ออกมาแฉมาแฉหน่วยงานนู้นหน่วยงานนี้
คือคนเขาก็กลัวเรื่องการโดนเก

หน้าที่ของเขาคือทำตามกรอบของกฎหมาย
แล้วก็พานักโทษแป้งเนี่ยเข้าสู่กระบวนการตามกฎหมาย ใช่